สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ
หมดเวลาพักให้คุณน็อตไปทำใจ
เพราะว่าต่อไปนี้จะได้เวลาทานสปาเกตตี้จานยักษ์กันแล้วค่ะ
เรื่องรสชาติและความอร่อยคาดว่าจะไม่มีปัญหา
แต่เรื่องปริมาณของเมนูที่เพิ่มมาสามเท่าของคนธรรมดาแบบนี้
คุณน็อตของเราทานคนเดียวจะไหวไหม
ไปเอาใจช่วยกันดีกว่า
มาแล้ว

น้ำหนักรวมตัวนี้ก็ประมาณเกือบเกือบกิโล

อันนี้เป็นมาม่าต้มยำทะเลค่ะ

เทียบกันจริงนะไซส์มนุษย์ก็เยอะแล้วนะ

คือ ก็คือให้คนแบบเหมือนแบ่งกันกิน

มาร้านแรกก็โดนเมนูเส้นจานใหญ่ๆจัดมาให้ทั้งส
องจาน แล้วนี่คุณน็อตของเราจะจัดการไหวไหมล่ะคะเนี่ย
อะ พวกเราเอาใจช่วยคุณน็อตกันหน่อยนะ
ลองชิมแล้วกันนะครับ กับตัวสปาเกตตี้
แกงเขียวหวาน ไก่ชิ้นไก่ทอดแล้วก็เบคอน
ไม่น่าเชื่อนะปกติแบบทำอาหารจานใหญ่ใหญ่เนี่ยมันจะแบบว่ารสชาติมันจะไม่ไม่กลมกล่อมแบบเนี้ยคืออาจจะไม่ทั่วถึงแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นต้มยำทะเลค่ะ เราใส่มาขนกันมาทั้งกุ้งปลาหมึกหอยลายเลย

จัดจ้านเลยล่ะ

มันเป็นชื่อที่มีประวัติยาวนานมากค่ะ
มีคนทำเป็นวิทยานิพลเลยนะคะ
ขนมชนิดนี้เกิดขึ้นในงานวัดซึ่งมัน
เขาก็เลยเรียกกันว่าขนมจำบะ

แต่เราปั่นลงไปเลยให้มันเป็นนม

เข้ารอบชิง แล้วพอรอบชิงปุ๊บเราก็มีกฎของการแข่งอืม
ก็คือมีอยู่สี่รายการให้แต่ละจานเนี่ยคะแนนไม่เท่ากัน อืม
แล้วก็จะมีอยู่จานหนึ่งเราเรียกว่าโจ๊กเกอร์ก็คือจะไม่บอกว่าเป็นอะไร
แต่คะแนน สูงสุดเลย ด้วยโจ๊กเกอร์เนี่ยมันอาจจะเป็นตัวพลิกเกม อืม อืม
ไม่ใช่ว่าคนที่กินเร็วที่สุดเยอะที่สุดจะชนะไหมก็ไม่แน่
จากมันมีโจ๊กเกอร์ พูดถึงบรรยากาศการแข่งขันยอยักษ์ Challenge Day
เราก็มีภาพบรรยากาศมาฝากกันด้วยล่ะค่ะ จะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย โอเคทำใจกันก่อนสามสองหนึ่งเริ่มค่ะ
ครับทุกคนสู้ๆครับ
สวัสดีครับทุกคน
โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์
มีคนมีโจ๊กเกอร์หมดค่ะ
มีคนกินจ็อกเกอร์หมดค่ะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าเท่ากับผู้ชนะคือน้องพีทค่ะ คุณผู้ชมอยากแข่งขันก็มาได้นะมีการแข่งขัน

งวดที่แล้วจะมีประมาณเกือบเกือบห้าสิบคน

เราก็คาดว่าเดี๋ยวจัดครั้งถัดไปก็น่าจะมีคนมามากขึ้น
ครับผมเห็นว่ามีสมนาคุณกับลูกค้า
ในการสะสมแต้มด้วยมันคืออะไรครับ เรา
เป็นโปรแกรมที่เราเรียกกันว่าโปรแกรมยักษ์กันไปนานๆ

ก็คือทุก สองร้อย บาท ลูกค้าจะได้สแตมป์สะสม หนึ่ง แต้ม

สะสมไปเรื่อยๆก็จะมีแลกรางวัล
ตั้งแต่โค้กมนุษย์โค้กยักษ์
แล้วก็มีจานยักษ์จานมนุษย์

ก็คือมาแลกอาหารในร้านนั่นแหละเครื่องดื่มกับอาหารในร้านได้ใช่ไหมครับผมช่องทางการติดต่อร้านยอยักษ์ ก็ของทางร้านนะคะก็จะมี Facebook ค่ะ ยอจุดยักษ์นะคะ ภาษาไทยนะ
ขอบคุณคุณสิงห์มากครับ ขอบคุณมากค่ะ จากการค้นหาเรื่องราวของสปาเกตตี้แกงเขียวหวานจานยักษ์ที่กรุงเทพมหานครกันไปแล้ว คราวนี้เราจะ on tour พาคุณผู้ชมไป

ของจริงจะใหญ่ยักษ์ขนาดไหนตามคุณน็อตไปเลยดีกว่าค่ะ

เพราะว่าเรายังมีก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์
อีกสองร้านที่อยู่ที่เชียงใหม่แห่งนี้นะครับผม
เราจะเริ่มต้นกันด้วยร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อชามยักษ์ก่อนดีกว่า

แต่ว่ามีเนื้อระดับพรีเมียมเลยทีเดียว
เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อชามใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยครับ

เพื่อนผมสมัยเรียนนิวซีแลนด์ด้วยกันนะครับผม

ตอนนี้เอาความรู้จากนิวซีแลนด์มาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวซะแล้ว

อ้าวเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อชามยักษ์
ชามใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่ ที่มาที่ไปของเมนูนี้นี่เกิดขึ้นได้ยังไงครับ ครับ
ผมก็มาคิดดูว่าจะทำยังไงเนี่ยถึงจะมีกิมมิกอะไรที่จะเล่นในร้านได้บ้าง
ผมก็เลยลอง search ดูไปอ่านเจอมาว่า
คนเราอะสามารถกินอาหารได้ประมาณสองกิโลต่อหนึ่งมื้อ

ครับผมก็เลยว่าเออเฮ้ยน่าลองวะลองทำก๋วยเตี๋ยวแบบใหญ่ๆสักชาม

ผมก็เลยตัดสินใจลองทำก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ขึ้นมาโดยใช้เส้นเนี่ยหนึ่งกิโล

น้ำอีก สอง ลิตรครึ่ง แต่ว่าอันนี้แล้วผมก็เลยลองกินเอง

จากนั้นก็ไม่ทำงานครับกลับบ้านนอน

และนี่ก็คือชามที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวใบพายใจแอ้น

แล้วแต่ครับบางคนก็มามาท้าประลอง

ขอดูก่อนว่าหน้าตาเมนูนี้เป็นยังไงแล้วมีส่วนผสมอะไรบ้าง
ครับ เดี๋ยวขอบุกเข้าไปในครัวได้ไหมครับ ไปเลยครับผม ได้ครับ
ช่วงหน้าเราจะไปบุกหน้าเตาของร้านครัวตุ๋นกัน